ดังนั้นเราก็ติดตามแหละฮะเรื่องของรายชื่อของสี่อดีตนายกรัฐมนตรีที่ปรากฏออกมานี้นะฮะ
น่าสนใจอย่างไรหรือว่าจะสามารถที่จะแก้ปัญหาและเป็นทางออกของประเทศได้หรือไม่
ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ ค่ะ

ถึงแม้ว่าลึกหลายคน อาจจะเชื่อว่าการตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมามันไปไม่ถึงไหนหรอกครับ

เหตุผลของคนที่เขาเชื่อว่ามันจะไปไม่รอดก็เป็นเหตุผลเดิม
เพราะว่าเคยเห็นการตั้งกรรมการรูปนี้ขึ้นมาแล้วหลายครั้ง ก็ทำอะไรไม่ได้
แล้วเหตุผลที่บอกว่าการยุติข้อยุติจาก ข้อเสนอแนะ ของคณะกรรมการชุดนี้ ฝ่ายไหนที่ตรงใจกับเขาเขาก็เอาไปปฏิบัติ
ถ้าไม่ตรงใจก็ไม่เอาไปปฏิบัติ ก็คือ ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายนายกนั่นแหละ
ถ้าตรงใจก็เอาไปปฏิบัติ ข้อเสนออะไรข้อยุติอะไรที่ไม่ตรงใจ ก็ไม่เอาปฏิบัติ
นี่คือเหตุผลของคนที่เขาคิดว่า ไปไม่ถึงไหนหรอกตั้งขึ้นมาก็ สุดท้ายขึ้นมาเสียเวลาเปล่า
แต่ว่าเอาละ เมื่อได้เห็นความพยายาม ของคนที่เขากำลังดำเนินการอยู่เราต้องให้กำลังใจกันครับ
ให้ผู้เกี่ยวข้องได้มีกำลังใจที่จะดำเนินการต่อ แล้ววันนี้เนี่ย ถ้าได้เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ โดยเฉพาะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่พาดหัวใหญ่เลยครับวันนี้ โดดร่วมฝ่าวิกฤตประเทศสามอดีตนายกขานรับ
สามอดีตนายกที่ตอบรับแล้วเนี่ยที่คุณชวนเปิดเผยก็มีคุณอนันต์ปัญญารชุนพลเอกชวลิตยงใจยุทธและคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ส่วนที่ยังไม่ได้รับปากเพราะยังไม่ได้คุยกันก็คือคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
ภัยบูลย์บอกว่าสถานการณ์มันมาไกลเกินกว่าที่คณะกรรมการสมานฉันท์จะมานั่งพูดนั่งคุยอะไรกันแล้ว

เหตุผลที่สองคุณไพบูลย์บอกดูหน้าตา นายกแต่ละคนก็พอรู้กันอยู่ว่าเอ็นเอียงไปฝ่ายไหน
ฉะนั้นคุณไพบูลย์ไม่เห็นด้วยและยังบอกด้วยว่า ในคณะกรรมการสมานฉันท์ใครขืนเสนอเรื่อง การปฏิรูปสถาบันขึ้นมาคุณไพบูลย์จะไปฟ้องให้ดู
อันนี้ก็น่าจะเข้าใจได้แต่ผมเชื่อว่า คนที่เดินหน้าเรื่องนี้ก็คงไม่ฟังเสียงทัดทานคุณไพบูลย์เพราะเขารู้อยู่ว่า
คุณไพบูลย์นั้นมีท่าทีชัดเจนที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรก่อนใครเพื่อนเลยครับ สมัยที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายก ของคสช.อยู่ แล้วยังไม่มีท่าทีว่าจะลงสมัครมาเป็นมาอยู่ในบัญชีรายชื่อนายก ของพรรคการเมืองหรือไม่คุณไพบูลย์เนี่ยเป็นคนแรกเลยเปรี้ยงขึ้นมาบอกว่าผมสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเอาตอนนั้นก็ฮือฮามาตลอด
แล้วตอนท้ายๆก็กลายเป็นว่า คุณไพบูลย์เนี่ยยังเหนียวแน่นในการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ใครมา มีท่าทีตรงกันข้ามคุณไพบูลย์ขวางหมด
ฉะนั้น เรื่องนี้คงเดินหน้าต่อถามว่า ถ้ากรรมการ ชุดนี้ ถามว่าฝ่ายค้าน คิดยังไง
ฝ่ายค้านล่าสุดเนี่ย ฟังจากคุณสุทินคลังแสง คนที่เห็นในภาพนี่แหละเขาเป็นประธานวิป ฝ่ายค้าน
คุณสุทินบอกหลายหลายหลายหลายประเด็นแต่ประเด็นหนึ่ง คุณสุทินบอกถ้าทุกฝ่ายยอมรับการมีคณะกรรมการสมานฉันท์ฝ่ายค้านก็พร้อมจะร่วมด้วย
แต่ว่าไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ โดยเฉพาะความเห็นฝ่ายผู้ชุมนุม ถ้าผู้ชุมนุมไม่ยอมรับคณะกรรมการสมานฉันท์ฝ่ายค้านก็คงไม่ร่วมด้วยอ้าว
เพราะการแก้ปัญหาครั้งนี้ต้องเอาผู้ชุมนุมและประชาชนเป็นตัวตั้ง นี่คือเงื่อนไขของ ของพรรคฝ่ายค้านหรือคุณสุทิน
แปลว่า ถ้าฝ่ายชุมนุมไม่เห็นด้วยกับการมีคณะกรรมการสมานฉันท์ หรือไม่ส่งแทนตัวแทนเข้าร่วม กับคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์ชุดนี้
พรรคฝ่ายค้านก็จะไม่ร่วมเป็นกรรมการด้วยใช่หรือไม่ นี่ถ้าฟังเสียงของคุณสุทินนะ
ฉะนั้นนี่คือ คืออัปเดตล่าสุดว่าการเชิญ อดีตนายกนั่น ได้มาแล้วสาม ก็เหลือคุณสมชายอีกคนหนึ่งส่วนตัวประธานนั้นจะเป็นคุณชวนเองหรือไม่เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งโครงสร้างจะเป็นยังไงเอาเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งแต่ย้ำอีกทีหนึ่งว่า
ต้องเร็ว ช้าไม่ได้ ถ้าช้าเนี่ยมันเหมือนซื้อเวลาถ้าทำได้เร็วไม่ใช่การซื้อเวลา เราจะทิ้งเรื่องการเมืองไว้อย่างนี้แล้วคอยติดตามแต่ว่าอยากจะกลับมาดูเรื่องปัญหาเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับวงวงการท่องเที่ยวหน่อย
วงการท่องเที่ยวธุรกิจก่อเนื่องการท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นธุรกิจต่อเนื่องกับการท่องเที่ยว ปัญหาคือว่า
เมืองใหญ่อย่างภูเก็ต เขาเสียหายมาก แล้วเมื่อวานนี้มติครม.ที่ออกมาที่ไปประชุมกันภูเก็ต ผมคิดว่าเป็นข่าวดีที่คนในวงการท่องเที่ยวและธุรกิจต่อเนื่อง ควรจะได้ตระหนักและคิดว่าน่าจะพอยิ้มออก
เรื่องก็คือว่าเขาจะมีมาตรการ พักชำระหนี้ต่อออกไปอีก จำได้ไหมครับตอนเกิดโควิด ธุรกิจโรงแรมธุรกิจการท่องเที่ยวธุรกิจก่อเนื่องการท่องเที่ยวยับเยินหมด
รัฐบาลบอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยในช่วงเวลาหนึ่งตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงเดือนตุลา ใครเป็นหนี้แบงค์พักหนี้ไว้ก่อนไม่ต้องจ่ายต้นไม่ต้องจ่ายดอกเพราะไม่รู้จะเอาที่ไหนไปจ่าย
พอมาถึงสิ้นเดือนตุลาระยะเวลาพักชำระหนี้หมด แบงก์ก็ต้องทวงถาม ผู้ประกอบการทั้งหลายก็ถามก็บอกว่าเอาแล้วเอาที่ไหนไปส่งแบงก์ เพราะรายได้ยังไม่มี แล้วถ้าแบงก์จะยึดก็ยิ่งไปกันใหญ่กลายเป็นปัญหาใหญ่เลยครับยับเยินกันไปหมด
ฉะนั้นคอรมอ เมื่อวานนี้ จึงมีมติออกมา ให้ยืดการพักชำระหนี้ออกไปอีก
คนที่ออกมาแถลงก็คือคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์
บอกว่าคอรมอเห็นชอบตามที่กระทรวงคลังเสนอ
คือให้ขยายเวลาการพักชำระหนี้ออกไปอีก
อันนี้คนในแวดวงของการท่องเที่ยว ก็คงจะรู้รายละเอียดล่ะครับว่า
ที่จะขยายออกไปนั้นเนี่ยประเภทไหนบ้าง
ที่จะได้ขยายออกไปอีกขยายไปอีกถึงเท่าไหร่
แต่เท่าที่ฟังดูก็อีกหลายเดือน
ผู้ประกอบนักธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยคงได้รู้กันแล้ว
อันนี้ก็ถือว่า พอมีเวลาได้หายใจหายคอล่ะครับ
ธุรกิจการท่องเที่ยวธุรกิจโรงแรมธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว
รถเช่าเรือเช่าสารพัดสารพันธุ์ทั้งหลายเนี่ย
จะได้ประโยชน์ เพราะขืนให้แบงค์ไปทวงตอนนี้
เขาไม่มีปัญญาจ่าย แบงค์เองจะมายึดก็กะไรอยู่
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ ทุนต่างชาติ จะเข้ามาช้อนซื้อ โรงแรมธุรกิจเหล่านี้
ในราคาถูก เพราะว่าเจ้าของเขาร้อนเงิน
แล้ววันหนึ่งพอสถานการณ์มันฟื้นขึ้นมา
การท่องเที่ยวฟื้นขึ้นมาเหลียวซ้ายแลขวา
เอ้า กลายเป็นว่าโรงแรมทั้งหลายเนี่ยกลายเป็นของต่างชาติไปหมด
อันนี้เนี่ยครับมันจะกระทบมาก
ฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่ากระทรวงคลัง ดำเนินการถูกแล้ว
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือข้อเสนอของภาคเอกชน
เรื่องการจัดตั้งกองทุนฟื้นฟูธุรกิจท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวข้อง
อันนี้ข้อเสนอนี้รัฐบาลรับมาพิจารณาครับ
แล้วจะดูว่ารูปแบบจะออกมาเป็นยังไง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเพิ่มเติมมาจากการต่ออายุมาตรการพักชำระหนี้
เพราะตัวเลขที่ผู้ประกอบการเขาโชว์ให้รัฐบาลดูเนี่ย
ในช่วงเวลาที่เกิดโควิดจนมาถึงวันนี้
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตจังหวัดเดียวนะ
ศูนย์รายได้ไปแล้วกว่า สองถึงสาม แสนล้านบาท
ฉะนั้นมาตรการพักชำระหนี้ หรือการตั้งกองทุนฟื้นฟูกิจการท่องเที่ยว
ไม่ใช่ได้เฉพาะจังหวัดภูเก็ตทั่วประเทศได้หมด ทั่วประเทศได้หมด
กำลังจะได้รับน้ำเกลือกำลังจะได้รับเลือด
ก็คงจะทำให้วงการท่องเที่ยวธุรกิจโดยภาพรวมดีขึ้น
อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีที่ต้องนำมาขีดเส้นใต้
พ่วงซะด้วยในตอนเที่ยงวันนี้ครับคุณปุ้ยครับคุณบุ๊คครับ
ขอบคุณนะฮะทั้งเรื่องกรรมการสมารณชันแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับ
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์ประเด็นร้อนให้คุณผู้ชมได้ฟังในข่าวเที่ยงแบบนี้แหละครับ